คุณผู้ชมคะทำเอาชาวโซเชียลตกใจกันยกใหญ่เลยนะ
เมื่อมีสาวใหญ่รายหนึ่งเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับแม่นกน้อยอุไรพรฐานช่อกงเงินไปสามล้านแปดแสนบาทนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงของแม่นกน้อยเนี่ยถึงกับออกอาการนอยกันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งเธอเล่าว่าหมอลำลูกทุ่งรุ่นใหญ่ขอยืมเงินไปสามล้านแปดแสนบาท
โดยให้เธอนำเอาโฉนดที่ดิน สามสิบสาม ไร่มูลค่า สี่สิบเก้า ล้านบาทไปจำนอง
แล้วสุดท้ายแม่นกน้อยก็ไม่ยอมคืนเงินตามสัญญา ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าแม่นกน้อยจะแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่พอผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปยังบ้านพักของหมอลำที่จังหวัดอุดรธานีกลับปิดประตูห้ามไม่ให้นักข่าวเข้าไป
มีแต่เพียงผู้จัดการวงแจ้งว่าแม่นกน้อยไปวัดทำบุญตั้งแต่เช้าและไม่ทราบมาก่อนว่าจะมีนักข่าวมาในวันนี้
แต่แม่นกน้อยได้แจ้งว่าอีก สองสาม วัน บริษัทท็อปไลน์มิวสิกต้นสังกัด พร้อมด้วยทนายความ

หากว่ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบทันทีค่ะ
พอเรื่องมันแดงขึ้นแบบนี้คุณผู้ชม
คนในแวดวงหมอลำก็ยังคงโพสต์ให้กำลังใจแม่นกน้อยนะ
เพราะว่าแม่นกน้อยเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างเด็ก
ศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยหลายต่อหลายคนในวงการเลยนะคะ
ว่าจะเป็นปลอยไฟล์มาลัยพรค่ะก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ

ส่วนนักร้องหนุ่มกล้องห้วยไร่ก็มีการโพสต์ภาพก่อ
แล้วก็เป็นกรอนเขียนให้กำลังใจ
รวมไปถึงแฟนสาวอย่างเบลคณิตถา
ซึ่งก็เคยร่วมวงกับแม่นกน้อยเหมือนกัน
ส่งเสียงให้กำลังใจผ่านบันเทิงไทยรัฐมาด้วยเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเบลคณิตถากันหน่อยค่ะ
ไม่ไม่ได้ถามค่ะเพราะว่า
เรารู้อยู่แล้วว่าแม่เป็นคนยังไง
แล้วก็บางทีข่าวมันก็เขียนเกินไป
ค่ะก็ไม่ได้เชิงว่าให้กำลังใจ
แม่ก็มีแต่ให้กำลังใจเรามากกว่าว่าลูก

นอกจากแม่ใหญ่สิปิดเองแค่คนเดียว
เอาเป็นว่าลูกแล้วก็สมาชิกในวงหลายต่อหลายคนนะคะ
ยังเชื่อว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป
แม่นกน้อยไม่ใช่เป็นคนแบบมีนิสัยขี้โกงเงินอะไรแบบนี้นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณปลอยไฟล์มาลัยพรเอง
เคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในไทยรัฐออนไลน์
เขาบอกว่าเมื่อประมาณ๓๔ปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจมันแย่กว่านี้
เพราะฉะนั้นเรื่องการทำวงมันมีปัญหาอยู่แล้ว
เพราะว่าเวลานักร้องศิลปินไม่ได้ออกไปคอนเสิร์ต
แน่นอนว่าทั้งวงต้องมีปัญหาไม่มีรายได้

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นคนหารายได้เข้าวงเพื่อไม่ให้ลูกน้องในวงเนี่ยเดือดร้อน
ครั้งนั้นปลอยไฟล์บอกว่าสมาชิกวงคนอื่นพยายามแล้วนะบอกว่า
แม่ไม่ไหวเราถอยเถอะเรายุบวงไหม

นกน้อยบอกเอาไว้ว่าฉันจะตายคาวงเป็นไงเป็นกัน
จะไม่ยอมยุบวงเสียงอีสานเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าอยากจะให้บรรดาสมาชิกในวงทุกคนอยู่รอดปลอดภัย
มีงานมีเงินกันต่อไปเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยต้องบากหน้าไปยืมเงินเขาว่ากันมาแบบนั้น

เห็นว่าเงินที่ยืมกันมาหยิบยืมกันมาในข้อตกลงนี้นะคะ
คือแม่เองเนี่ยไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวใช่ไหม
หรือว่าที่มันมีกระแสข่าวก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าก็สามีแม่นกน้อยไปติดการพนันข้ามฝั่ง
แม่ก็เลยต้องควักหยิบยืมเงินคนอื่นมา
ซึ่งเรื่องนี้คุณปลอยไฟล์ยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริง
สามีของแม่นกน้อยไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้น

มีแถลงข่าววันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ
เพราะว่าทางเพจแจ้งออกมาประกาศออกมา
ผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจะมีการแถลงข่าวที่บ้านของแม่นกน้อย

เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงว่าการแถลงข่าวเนี่ยจะออกมา

ขอให้ฟังจากฝั่งของทางแม่นกน้อยด้วย
อย่าเพิ่งฟังความข้างเดียวอย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่งตกใจ
คือตอนนี้แฟนเพลงที่ติดตามข่าวของแม่นกน้อยผ่านทางบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
ค่อนข้างที่จะตกใจว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร

เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนี้ได้รู้กันอย่างแน่นอนว่า

แล้วก็ยังมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอีก
นั่นก็คือเรื่องของคุณก้องห้วยไร่กับคุณเบลคณิตหา
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีดราม่าว่าคุณเบลเนี่ยออกอาการซ้ำเติมหรืออะไรยังไงไม่ทราบ
แต่ว่าคลิปเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นที่ยืนยันกันได้

คือคุณแม่นกน้อยต้องการที่จะให้คุณเบลไปเติบโตในอนาคตต่อไป
ใช่ค่ะนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายก็แล้วกันนะคะ